เอาอีกแล้วคุณผู้ชม เส้นพระรามสอง อะไรคะ อ๋อ
นี่ผมดูไม่ผิดนะ สำหรับถนนเส้นพระรามสอง อีกแล้วเหรอ
เจอปัญหาอีกแล้วครับท่านฮะ คุณผู้ชมฮะนี่รายงานออกมาล่าสุดเลยโอ้ย
พบแผ่นปูนชำรุดบนสะพานกลับรถ หวาดเสียวว่ามันจะร่วงลงมาหรือเปล่าอืม
คุณดูสิ เฮ้ยมันแตกได้ยังไงขนาดนี้ นั่นน่ะสิคุณเนี่ย
มันร้าวได้ยังไงขนาดนี้ กลัวร่วงเหลือเกิน แล้วคือถ้าเกิดร่วงมาในข้างล่าง
เมื่อกี้เห็นถ้าเกิดบาร์ลงนั่นก็คือรถใช่ไหม ใช่
ลังวิ่งอยู่น่ะ คือรถเขาก็ต้องผ่านไปผ่านมาตามปกติแล้วครับ
กลัวมันจะร่วงลงมากลัวไม่ได้แค่เป็นชิ้นส่วนนะคุณนะ
ถ้ามันยกขยงลงมาทั้งแผงเนี่ยทำไง นะฮะเนี่ย
ผู้ใช้เฟซบุ๊กคนหนึ่งได้เผยภาพสุดหวาดเสียวบริเวณสะพานกลับรถ
แถววัดพรหมลังศรีบนถนนพระรามสองฮะเป็นภาพของแผ่นปูนชำรุด
มีรอยร้าวอย่างเห็นได้ชัดเลยนะฮะพร้อมที่จะร่วงลงมากระแทกรถที่สัญจรไปมาได้ทุกเมื่อเลย
ชาวเน็ตแสดงความคิดเห็นวิพากษ์วิจารณ์หน่วยงานที่มีหน้าที่รับผิดชอบและตรวจสอบด้วย
ปล่อยให้มันทำรุดแบบนี้ได้ยังไงใช่ไหมฮะวันนี้ผู้สิทธิ์ข่าวของเรานะคุณ
เดินทางไปตรวจสอบพบว่าบริเวณดังกล่าวเนี่ยเป็นสะพานกลับรถถนนพระรามสองซอยหนึ่งร้อยขาเข้านะฮะ
ใกล้กับแขวงสแหมดำเขตบางขุนเทียนกรุงเทพมนาคม
คือมีแผ่นปูนมันชำรุดจริงนี่ เอ๊ะ ที่โซเชียลเขาถ่ายมาคุณ
มันยังไม่หลุดล่วงใช่ไหมแต่นี่มันเหมือนถูกเอาออกไปแล้วนะครับ
แผ่นปูนเนี่ยขนาดประมาณหนาสักสิบเซนติเมตรยาวแปดสิบเซนติเมตรแล้วกว้างสามสิบเซนติเมตรนะฮะ
แล้วก็นี่นี่คุณมันร่วงลงมาแล้วอะ มันลงมาแล้วนะ เออ
มีเศษปูนแตกหักห้อยฮะความยาวประมาณยี่สิบเซนกว่ายี่สิบเซนฮะ
ตกลงมาอยู่ด้านล่างฮะเนี่ยคุณตรงพงหญ้าเนี่ยนะเออ
แต่ถ้าอีกเศษที่มันยังค้างอยู่นะถ้ามันตกลงมานะ
เขากลัวว่าจะตกลงมาตรงช่องทางด่วนเลนซ้ายสุด เจ้าหน้าที่เนี่ย
ทำการตัดแผ่นปูนที่ชำรุดออกไปก่อนที่ผู้สิทธิ์ข่าวจะเดินทางไปถึง
ทีนี้เราก็สอบถามคนงานก่อสร้างบริเวณดังกล่าวนะ
ก็ปฏิเสธในการให้ข้อมูลใดกับผู้สื่อข่าวคุณ

คุณแล้วเนี่ยเราก็ไปเห็นเศษซากที่ถูกทิ้งตรงนี้แล้วนะ

เราต้องอ่านข่าวพระรามสองที่เจอเหตุการณ์แบบนี้ไปอีกถึงเมื่อไหร่อะคุณ

เพราะอย่างสะพานกลับรถนี่คือใช้งานแล้ว
ฝากครับกรมทางหลวงนะผู้รับผิดชอบนะฮะ
ปีนี้ของกรมนี้ชงไหมปีชงไหม
นั่น น่ะสิคะ มีข่าวเป็นแบบรายสัปดาห์เลยจริงๆ นะกับเส้นพระรามสองตรงนี้ของท่าน อธิบดีนะ ครับ